งานนี้ฟรีค่ะ นักตกปลา ครับผม
ใครชอบเชิญเลยนะคะผู้อำนวยการ
ชลประธานเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเชิญชวนนักตกปลาเนี่ย
วิวดีเนอะ วิวดีบรรยากาศดีอากาศดี
แล้วเห็นเห็นหรือยังเห็นปลาสักตัวหรือยัง
นิ่งไหลลึกนี่แหละปลามันแอบอยู่
เมตรครึ่งอะตัวใหญ่นะคะ ใหญ่จริง

มันเคยคือโดนหลอก
โดนหลอกว่าเป็นปลาช่อนไปซื้อ มา อ๋อ

ตัวเดียวเนี่ยหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมอะดอม ครับ
นี่ตัวใหญ่มากเลยเออลักษณะมันคล้ายปลาช่อนจ
ใช่เหมือนปลาช่อนแหละ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
จะบอกว่านักตกปลาฝีมือดีในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็พากันมาค่ะนำเบ็ดตกปลาไปนั่งตกปลาชะโดยักษ์
รอบอ่างเก็บน้ำแม่จอกหลวงอยู่ด้านหลังสนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่โครงการชลประทานเชียงใหม่เนี่ย
เขามีการออกปากชวนเลยเชิญชวนให้นักตกปลาเข้ามาล่าชะโดยักษ์ได้ฟรี
อำนวยการโครงการชลประธานเชียงใหม่ท่านบอกว่าอ่างเก็บน้ำแม่จอกหลวงเนี่ย
เก็บน้ำไว้สำหรับแก้ปัญหาภัยแล้งแล้วก็สำรองไว้ผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนชาว
จังหวัดเชียงใหม่แต่ช่วงหลังเนี่ยไปพบว่ามีปราชโดยักษ์นะ
ใช้คำว่าปลาชะโดอย่างเดียวไม่ได้ต้องปลาชะโดยักษ์
ซึ่งเป็นปลากินปลาชนิดอื่นเป็นอาหาร
มันทำให้ระบบนิเวศสูญเสียไง
นี่แหละค่ะมันแพร่พันธุ์เยอะมาก
ปลาชะโดยักษ์ที่มันไปกินปลาสายพันธุ์อื่น

ก็เลยทำให้ปลากินพืชลดปริมาณลดจำนวนลง

ที่จะต้องมีการลดจำนวนปราชโดเป็นการด่วน
เพื่อไม่ให้ระบบนิเวศสูญเสียหรือว่าเสียหายไปมากกว่านี้
แล้วอาจจะส่งผลถึงคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ
ปลาชะโดนี่เป็นลักษณะเป็นปลากินเนื้อนะครับ
เขาจะกินลูกปลาต่างนะครับ

นะครับก็สามารถจะกินปลาที่ขนาดใหญ่ได้นะครับ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่ว่าได้ประชาสัมพันธ์นะครับ
ให้ให้ผู้ที่ชอบกีฬาตกปลานะครับ
ก็มาช่วยกันนำชะโดออกจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับ

ท่านก็บอกว่าตอนนี้เปิดให้นักตกปลา
เข้ามาล่าปลาชะโดได้ทุกวันในเวลาราชการ
มีเงื่อนไขแค่ต้องไม่ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
และอันนี้กฎเหล็กเลยนะคะ
ห้ามนำสุราห้ามนำสุราเข้ามาดื่มในพื้นที่ด้วย
บางคนเพลินไงตกไปจิบไปอย่างนี้ไม่ได้
จะแก้ยังไงเขาตอบเลยนะบอกว่าแก้ด้วยการกินมัน
กินมันให้หมดไปกินมันไปนะครับ
แล้วใครเลี้ยงสัตว์แปลกนะเพราะคุณเบื่อแล้วนะ
คุณอย่าไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาตินะ

ใช่เพราะฉะนั้นนี่แหละต้องกินปลาชโด